เพื่อให้กำลังใจคุณหมอแล้วก็บุคลากรที่เป็นฮีโร่ของเรา

เชิญคุณทศพรศรีตุลามาคุยเรื่องดวง
แต่เราจะคุยเรื่องดวงในเรื่องดวงดีในปีใหม่ สองพัน
นี่ก็นี่ก็เป็นการสัมภาษณ์แบบที่ไม่ต้องเจอตัวกัน
เทคโนโลยีในปัจจุบันก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้
นะครับแล้ววันนี้ก็คงอยากให้ติดตาม
เพราะว่าผมก็จะมีเรื่องราวนะครับว่าหลังจากสงกรานต์ไปแล้วนะครับ
แม้กระทั่งราศีที่ดวง ดีนะฮะ อืม
หลังจากสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยนะครับจัดอันดับมาให้ถึงห้าราศีเลยครับ
คำถามยอดฮิตก่อนนะที่ ช่วงนี้ถึงจะไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ได้เจอใครเนี่ย ครับ
คนก็จะถามเสมอว่าเอ๊ะ ตกลงแล้วโควิดมันจะหมดไปเมื่อไหร่

คือเดี๋ยวถ้า ถ้าถ้าพูดไปเนี่ยเดี๋ยวก็เอาไปพาดหัวให้มันแรงๆแล้วคนก็มาด่ากันอีก นะครับ คือคืออธิบายก่อนเอาในเชิงภาพรวมของดวงดาวก่อนแล้วกันว่า ถ้า จำกันได้เนี่ยผมก็พูดถึงเรื่องของดาวเสาร์ย้ายราศีไปนะครับใน ในช่วง เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะเออ อืม ครับ ครับ ก็ถือว่าเดือนมีนาเนี่ยเป็นเดือนที่จัดหนักในหลายๆเรื่องนะทั้งดาวเสาร์ย้ายดาวพฤหัสย้ายดาวอืมอืม
ในเดือนมีนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเดือนที่หนักมากในทางดวงนะครับพอเข้าเมษายนนะครับเมษายนเนี่ยเป็นการเปลี่ยนปีในแบบไทยแน่นอนแล้วก็ยังเป็นเดือนที่มีในเรื่องของ เขาเรียกว่าดวงดาวอื่นๆนะครับมาเป็นองค์ประกอบเพิ่มขึ้นอีกนะครับก็ทำให้ถ้าเทียบในเชิงของความแรงเนี่ยเมษาก็เป็นเดือนที่แรงต่อเนื่องนะฮะมาตั้งแต่ ช่วงมีนาที่ผ่านมานะครับแต่ข่าวดีก็มีเข้ามาเหมือนกันนะครับก็คือว่าในช่วงพอพฤษภาไปแล้วเนี่ย อืมครับ
ไม่ค่อยจะมีผล เหมือนกับในสองเดือนที่ผ่านมานี่แหละนะครับก็ ทำให้สถานการณ์คือจริงๆก็อย่าไปตีเป็นเรื่องของโควิดอะไรอย่างเดียวนะครับคือในสถานการณ์อื่นๆก็ตามอะพอดวงดาวมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เป็นบวกมากขึ้นนะฮะก็คือพฤษภามิถุนาเนี่ยนะครับก็จะส่งผลทำให้เราอาอืม จจะมีข่าวดีหรือว่ามีเรื่องดี
ต่างๆเนี่ยมากขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นข่าวดีแรกก็แล้วกันครับสำหรับใครที่ ช่วงนี้ก็อาจจะเครียดครับดังนั้นวันนี้ ก็เลยอยากจะมาบอกข่าวดีนะครับสำหรับในแต่ละราศีก็แล้วกันนะครับว่าหลังจาก สงกรานต์ไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างอืม อืม ครับ
การจัดการปัญหาเรื่องหนี้สินต่างๆก็ดี
นะครับดังนั้นเนี่ยใครราศีมีนเนี่ย เชื่อว่าน่าจะเป็นราศีที่สบายใจได้
หวะถ้าเป็นในเรื่องเงินเรื่องงานนะครับก็ จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่า
เมถุนเนี่ยมันดีเฉพาะเรื่องเงินเรื่องงานแต่ว่าเรื่องส่วนตัวไม่ค่อยดี นะครับ
เมถุนเนี่ยอาจจะต้องเตือนทั้งเรื่องของความรักนะ
เพราะเป็นราศีที่อาจจะมีปัญหาเรื่องความรักได้ง่าย

คนเราของเดิมเนี่ย เช้าไปทำงานไม่ค่อยได้เจอกัน
ช่วงนี้หยุดอยู่บ้านเจอกันนานๆมันก็ทะเลาะกันบ่อยนะครับเพราะเนี่ย อาๆ
ใครราศีเมถุนก็ดูแลความสัมพันธ์กันหน่อย
แล้วก็ในเรื่องสุขภาพด้วยนะว่าเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องดูแลตัวเองในช่วงนี้ให้มากหน่อยนะครับ
คนที่ที่เชื่อว่าดวงยังดีขึ้นอีกนะยังมีอีกนะครับ
อันดับสามเนี่ยก็คือคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ
ราศี สิงห์ เนี่ยก็ก็เป็นราศีแห่งความก้าวหน้านะครับในเชิงของการงาน นะครับราศี สิงห์
งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่ง นะครับ
บาง คนอาจจะไปขี่รถส่งอาหารนะฮะหรือว่า อะไรที่เป็นเรื่องโลจิสติกเรื่องของการเดินทางนะครับอืม
การส่งออกค้าขายทั้งหลายเนี่ย ราศีสิงห์ก็เป็นราศีที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ
ถัดมานะครับที่ที่ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับก็คือราศีธนูนะครับ
ธนูเนี่ยก็อาจจะจริงๆธนูเนี่ยก็เป็นราศีที่ดวงดีมากในปีนี้นะครับ
แต่ถ้าเกิดเอาเฉพาะ ช่วงเดือนสองเดือนนี้เนี่ยเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย ก็อาจจะเป็นราศีที่ เขาเรียกว่าไม่ได้โดดเด่นมาก อืม
แต่ว่าก็ยังมีจังหวะในเรื่องของการลงทุนนะครับใครอยาก จะเปิดร้านทำธุรกิจอืม
หรือคนช่วงนี้รู้สึกว่าอาชีพเดิมมันอาจจะไปไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับ จะหารายได้ใหม่หาโอกาสใหม่ๆหาอาชีพเสริมเนี่ย อ่า
ราศีธนูก็เป็นราศีที่มีโอกาสนะครับอันนี้อีกอีกคนนึงเนี่ยถ้าถ้ามองในเชิงของ งานขายนะฮะคือตอนนี้เนี่ยหลายคนก็ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าแม่ค้ากันเยอะนะ นะครับ ครับ ใช่
แต่เดือนมีนาแล้วนะครับดาวเสาร์ ดาวอังคารดาวพฤหัสอะไรเข้ามาวุ่นวายไปหมดนะครับ อืม
เมษาเนี่ยดวงดีขึ้น

ดีขึ้นกว่าช่วงมีนา
เพียงแต่ว่าก็ยังคงต้องเตือนหรือว่าระวังเรื่องของความแรงไว้นิดนึง
อย่างราศีกรกฎเองเนี่ยก็เป็นราศีที่อาจจะต้องเตือนในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงอยู่ ครับ
หรือว่าเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานเนี่ยเยอะนะครับ
ถ้าบังเอิญคุณ work from home ในช่วงนี้พอดีเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าเป็นราศีที่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนพอดี ในขณะที่
ศีมังกรเนี่ยอย่างที่ย้ำว่าพอเมษาไปแล้วเนี่ยดวงเริ่มดีขึ้นแต่ว่าในช่วงเดือนเมษานี้เนี่ยยังคงต้องเตือนในเรื่องของความติดขัด
ไม่ได้เป็นไปตาม กำหนดเวลาที่เราตั้งใจไว้อะไรแบบนี้นะครับ
ดังนั้นเนี่ยสองราศีนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าเตือนอย่างต่อเนื่องกันละกันนะครับทีนี้
ตัวจริงที่เรามาเตือนกันมากๆนะครับอีกสองราศีนะครับในช่วงหลังจากนี้ก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมษและก็ราศีตุล
เมษกับตุลเนี่ยต้องเตือนหนักเลยโดยเฉพาะ ราศีเมษเนี่ยนะครับเป็นราศีที่เรียกว่าจังหวะดวงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
ทะเลาะกับหุ้นส่วนทะเลาะกับลูกค้านะครับ
หรือแม้กระทั่งปัญหากับคนในครอบครัวก็ดีนะครับ
ดังนั้นราศีตุลเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ
จริงๆช่วงนี้ถ้าหลายคนเก็บตัวอยู่กับบ้านเนี่ย

แต่ถ้าเกิดใครที่ยังต้องรับผิดชอบต้องทำงานต้องอะไรเนี่ย
ผู้ที่เกิดราศีตุลเนี่ยก็ต้องเตรียมวางแผนให้ดีๆนะครับ
ราศีแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือ
ราศีกันนะราศีกันเนี่ยก็ชิลนะฮะ
ก็เห็นคนราศีกันหลายคนเนี่ยชีวิตช่วงนี้ก็ สบายๆนะครับ
คือในเรื่อง การงานก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่น่าเป็นกังวล
แต่ว่าราศีกันเนี่ยก็ต้องเตือนเรื่องหนึ่งก็คือ

เพราะเป็นราศีที่ดวงการเงินมีความวุ่นวายมาก
อีกหนึ่งราศีที่สบายๆก็คือราศีพฤษภนะครับ
พฤษภเนี่ยจะดีจะเด่นในเรื่องของความรักด้วยซ้ำไป
จริงๆต้องบอกว่าหลังจากสงกรานต์ไปแล้วเนี่ย

เพราะว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์ในการเปลี่ยนงานเนี่ย
สูงสุดในช่วงนี้ด้วยนะนะครับ
ดังนั้นเนี่ยใครที่ ทำงานอยู่ที่บ้านอะไรก็ตามเนี่ย

เพราะว่าไม่รู้ว่าพอผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปแล้วเนี่ย
ถ้าหากเราไม่รีบแสดงฝีมือความสามารถเนี่ย
งานที่ทำอยู่มันจะได้ทำต่อไปหรือเปล่า

ก็เป็นราศีที่ดวงสบายๆนะครับคนสุดท้ายแล้วก็คือ
ราศีพิจิก นะครับอ่านะครับ ดวง ผมดวงผม

เป็นราศีที่ เรียกว่าจังหวะในเรื่องของการงาน
ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่ น่าเป็น กังวลมากนักนะครับอืม
แล้วก็เป็นราศีแห่งการ บุกเบิกด้วยซ้ำไปนะ
ในช่วงเดือนเมษาหลังจากสงกรานต์ไปแล้วเนี่ย
จะมีงานใหม่มีโปรเจกต์ใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อน
ครับ บางทีอาจจะเป็น งานพิเศษก็ได้นะ อืม

สมมุติว่าใครที่มีอาชีพมีงานประจำอยู่แล้วเนี่ย
อาจจะหาโอกาสหารายได้เสริม
ว่าสิ่งที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวธุรกิจเดิม
ที่เราเคยทำมาก่อนเลยอย่างเงี้ยนะครับก็
ก็เชื่อว่าน่าจะมีความสำเร็จที่ดีตามมาครับ
นะครับ จริงต้องย้ำก่อนว่าสงกรานต์ปีนี้นะครับอืม
อืม ซึ่งก็ก็เป็นการเปลี่ยนสงกรานต์ที่ตรงวันพอดีนะครับ
แต่ละปีเนี่ยถ้าใครที่ติดตามไทยรัฐออนไลน์

ก็พูดถึงเรื่องของ สงกรานต์นะครับว่าแต่ละปีเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับ
บางปีสิบสามบางปีสิบสี่บางปีสิบห้านะครับ
ปีนี้ก็คือ สิบสาม เมษายนพอดีเป๊ะนะครับ
เวลาที่เราเข้าสู่ฤกษ์ในการเปลี่ยนปีเนี่ยก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ
ของวันที่สิบ สาม นะครับของวันจันทร์ที่สิบสามนั้นเนี่ยอืม
ฝากไว้ก่อนว่าใครที่ปีนี้เราไม่ได้ออกไปเที่ยวกันอยู่แล้วล่ะ
แต่ว่าถ้าอยากจะสวดมนต์ไหว้พระนะครับ
หรือว่าสร้างสิ่งที่มีความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของเราเนี่ยนะครับ
การใช้ฤกษ์ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ

เหมือนให้นึกถึงตอนสวดมนต์ข้ามปีนะครับ
หลักการเดียวกันอันนี้ก็คือเป็นการเข้าสู่ปีใหม่ในแบบไทยนะครับ
ก็สวดอยู่กับบ้านนะไม่ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับ
คือสวดอยู่ที่หิ้งพระห้องพระที่บริเวณบ้านของเราเนี่ย
อันนี้ก็เป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับเรา
โปรดติดตามตอนต่อไป